ยังคงเดินหน้าค้นหาพรานเก่งค่ะ

พรานเก่งเนี่ยที่เข้าไปหาของป่า
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม

ก็เริ่มออกค้นหากันก็คือ สิบเจ็ด สิงหาคม
ยังหาไม่เจอนี่คือพรานเก่งนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานเก่งกันแน่
มุมหนึ่งเนี่ยคนในครอบครัวเขาบอกว่า
ยังเชื่อว่าพรานเก่งน่าจะมีชีวิตอยู่
เพราะพรานเก่งก็เชี่ยวชาญเรื่องของการเดินป่า
แล้วก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรติดตัวเข้าไปในป่าค่อนข้างพอสมควร
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางครอบครัวของพรานเก่ง
ก็ไปคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปหาถึงจังหวัดเพชรบุรีบอกหมอปลาว่าช่วยหน่อยเถอะ
คือทำทุกทางอะค้นหาก็ค้นหาทางความเชื่อก็เอา
หมอปลาลงพื้นที่ไปหน่อยนี่คือภาพตอนที่ครอบครัว
ไปหาหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ค่ะ
ไปบอกหมอปลาว่าช่วยลงพื้นที่หน่อยไปลองสัมผัสดูหน่อย

สถานที่ก็คือเขาหนองน้ำเขียวเขาชมพู่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
หมอปลาก็ไปจริงนี่คือภาพที่หมอปลาลงพื้นที่ไป
หมอปลาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สามารถสัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้
ก็เลยเชื่อว่าพรานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่
เพราะถ้าพรานเก่งเสียชีวิตแล้วเป็นวิญญาณไปแล้ว
หมอปลาจะมีอาการจะอะไรนะหาว มีหาวหรือน้ำตาไหล
หรือว่าแบบมีลักษณะเหมือนเหมือนจะอาเจียน แต่หมอปลาบอกไม่มีอาการเลย
หมอปลาบอกว่าสงสัยว่าพรานเก่งเนี่ยไปอยู่บ้านเพื่อนคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ น่าจะยังมีชีวิตอยู่เพราะก่อนหน้าที่พรานเก่งจะหายตัวไป
พรานเก่งโทรศัพท์ไปหาภรรยาของหมอปลา ไปบอกว่าขอไปอยู่ด้วยกับหมอปลาได้ไหม
แล้วก็พูดจาคล้ายกับมีอาการหลอนคล้ายกับหลอนยาเสพติดอันนี้หมอปลาบอกนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าพรานเก่งไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า
ชาวบ้านคนในพื้นที่ก็บอกว่าเอ๊ะหรือพรานเก่งหนีภรรยา
เพราะภรรยาพันเก่งคนปัจจุบันเนี่ยพันเก่งเคยมีภรรยามาสองคนสามคนได้
ภรรยาคนปัจจุบันนี้ โทรตามพันเก่งตลอดเวลาขี้หวงขี้หึง
รานเก่งเข้าป่าก็ไปเฝ้าไปอะไรหรือพรานเก่งแบบไม่อยากให้ภรรยาโทรตาม
หนีไปสักพักไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับใครหรือเปล่า
นี่คือภรรยาของพันเก่งนะคะติก็เคยไปคุยด้วยภรรยาก็บอกว่าที่โทรเพราะเป็นห่วง
ไม่ได้หึงไม่ได้หวง เข้าป่าไปนานนานก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างอะเนาะ
ใช่ทีนี้ค่ะเพื่อให้สิ้นสงสัยว่าตกลงแล้วพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
พรานเก่งหลงป่าหรือไปอยู่กับใครหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังค้นหาอยู่นะคะ อืม
ยังไม่ละความพยายามและยังไม่ทิ้งพรานเก่งนะคะวันนี้เนี่ยก็แบ่งกำลังเป็นสองชุด
มุ่งหน้าไปพื้นที่สีแดงคือก่อนหน้านี้ระหว่างการค้นหาก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่น
กลิ่นเน่าโชยมาจากหน้าผาก็เลยไม่มั่นใจว่าพรานเก่งตกไปที่หน้าผาตรงเนี้ย
แล้วเสียชีวิตหรือเปล่าวันนี้ก็เลยเน้นจุดนี้นะคะจุดที่ได้กลิ่นกลิ่นเหม็นโชยมา
ทีมค้นหาชุดที่หนึ่ง ยี่สิบห้าคนค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชาวบ้านหากันตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะนั่งรถกระบะออกจากกองอำนวยการเดินเท้าขึ้นเขาไปที่บริเวณโกรกแม่ไม้
ไปที่จุดต้องสงสัยจุดที่มีกลิ่นโชยมาค่ะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอพรานเก่งนะคะ
ส่วนทีมค้นหาชุดที่สอง สิบห้าคนค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้อาสาสมัครกู้ภัยชาวบ้าน
ภรรยาของพรานเก่งก็ร่วมด้วยนะคะนางสาวอุมานะคะ ทีมข่าวของเราก็ร่วมด้วยกับทีมค้นหาทีมนี้ติค่ะ
คุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขร่วมเดินเท้าค้นหาไปด้วย ทีมค้นหาชุดที่สองเนี่ยค่ะ
เริ่มต้นเดินค้นหาตั้งแต่หน้าหอพระ นี่นะคะคือก่อนจะขึ้นไปเนี่ยภรรยาของพรานเก่งกับทีมค้นหาก็ไหว้พระ พระโสธรนะคะ
ขอพรก่อนแล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เดินลัดเลาะจากตีนเขาขึ้นไป ช่วงเก้าร้อยเมตรแรก
ติบอกว่ายังสบายสบายยังเดินได้เส้นทางไม่ลาดชันแต่ หลังจากนั้นเริ่มเดินยากนะคะก็ค่อยๆชันมากขึ้นชันมากขึ้นเดินผ่านโกรกตารวย ค่ะ
ไปจนถึงยอดเขายังไม่เจอเบาะแสอะไรของพรานเก่งเลยอะค่ะระหว่างทางก็ตะโกนตลอดทางนะคะคุณผู้ชม
ตะโกนชื่อพรานเก่งพรานเก่งไม่มีเสียงตอบกลับไม่มีวี่แววไม่มีร่องรอยอะไร
ก็ลงจากเขากลับมาที่โกรกกาแฟระยะทางหกกิโลนี่ค่ะ

ได้รับการติดต่อจากนักปฏิบัติธรรมชาวสกลนคร

คุณโรสคนนี้เคยมีบทบาทที่บ้านกกอกค่ะ ค่ะ
ที่มุกดาหารคดีน้องชมพู่ค่ะ

ที่บ้านกกอกที่หมอปลาลงพื้นที่ไป
ที่มีปัญหากันเรื่องที่บอกว่าหมอปลาเนี่ยไปแนะนำให้ลุงพลปากทูบกลับหัว

เหมือนพูดคุยกันแต่ใส่อารมณ์กันนิดหน่อย
ใช่แต่คราวนี้
โรสคนนี้ติดต่อมาที่ตินักข่าวของเรา

อยากจะบอกข้อมูลกับติเกี่ยวกับเรื่องของพรานเก่ง
นี่ค่ะ นั่นน่ะสิคะ บอกว่าเธอนั่งสมาธิ อันนี้ก็มีนิมิตเหมือนกันเหรอคะ
แล้วนิมิตเห็นว่าพรานเก่งตกหน้าผา
นี่ คุณติใช่ไหม นี่ค่ะที่ติดต่อมา นี่ค่ะ
ติยืนยันว่าผมไม่ได้อยู่ดีไปติดต่อเขานะ
เขาไลน์มาเนี่ย เขาไลน์หาผมจริงจริง

บอกติไม่เชื่อไม่ลบหลู่พรานเก่งตกผา
และทีมค้นหาวันนี้ไปถูกทางแล้วแต่เจ้าป่าเจ้าเขาบังไว้
นี่ก็อยากจะแนะนำว่าให้แม่หรือภรรยาของพรานเก่งเนี่ย
จุดทูบสามสิบหกดอกตั้งจิตอธิษฐาน
ขออโหสิกรรมเจ้าป่าเจ้าเขาและขอให้เจอพรานเก่ง
บนบานด้วยผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวง
ซึ่งถ้าทำตามคำแนะนำนี้เจอพรานเก่ง
ช่วงใกล้ค่ำวันนี้ช่วงโพลเพลวันนี้เจอแน่
โลเพลในที่นี้ก็น่าจะประมาณสักหกโมงทุ่มนึงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โมงแต่ก็ติยังไม่ได้บอกอะไรนะวันนี้ว่าเจออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
กว่าแล้วเนอะค่ะโรสนักปฏิบัติธรรมคนนี้นะคะ
บอกว่าตามที่นิมิตเห็นนะเธออ้างแบบนี้นะคะ
เห็นพรานเก่งตามกวางตัวหนึ่งไปกวางตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ป่านะ
แต่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแปลงกายมาให้รูปร่างเหมือนกวางอ๋อเหรอคะ
รานเก่งก็ตามไปตั้งใจว่าเหมือนกับจะไปฆ่ากวางอะ
ล่าสัตว์ ใช่ แหละเนาะก็พรานอะเนาะ
แต่พรานเก่งพลาด
ตกหน้าผาลงไปเสียชีวิตค่ะ
อันนี้คือนิมิตของโรสนักปฏิบัติธรรมนะคะที่อ้างว่าเขาเห็นแบบนี้
ลักษณะของหน้าผา นักปฏิบัติธรรมคนนี้บอกว่าสูงประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เมตร
ตรงนั้นเป็นร่องน้ำเป็นป่าทึบ
ซึ่งก็ถามว่าตรงกับพื้นที่จริงไหมมันก็ตรงแหละค่ะ
มันก็ตรงกับพื้นที่จริงที่เจ้าหน้าที่ที่พรานป่าเขาออกสำรวจนะคะ
แต่ว่ามันก็ตรงกับเนื้อข่าวที่หลายสื่อนำเสนอ
ใช่เราก็นำเสนอไปแล้วไงว่าหน้าผามันจะขนาดไหนยังไง
โรสก็บอกว่าวันนี้ จะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะ
เจ้าหน้าที่ชุดที่อยู่กับติกับภรรยาเนี่ยก็เลยวิทยุสื่อสารไปอีกชุดหนึ่งนะคะ
ก็เขาก็ไปถึงจุดใกล้ตรงนั้นจริง
เดี๋ยวไปฟังนักปฏิบัติธรรมคนนี้ให้ข้อมูลดีกว่าว่าเขาให้ข้อมูลยังไงนะคะ
อยู่ในสภาพไหนคะพี่ คือ เออพี่ไม่อยากพูด เธอก็ทำใจไว้หน่อยก็แล้วกันน้องพี่เห็นเขานอนอะแต่พี่ก็ถ้าถามพี่น่ะก็คือคงไปแล้วอะแต่
ว่าก็ภาวนาให้เขายังรอดอะเนาะขอโทษนะน้องนะที่ขอโทษด้วยนะ เขาพลัดตกครับเขาพลัดตกจ้ะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนตกแรงด้วยมันมีพายุเข้าพอดีพอพี่อ่านร่องน้ำมันจะเป็นหน้าผาประมาณเจ็ดแปดเมตรนะถ้าความสูงอะ หนูก็มองว่าไม่ไม่เป็นอะนะแต่หนูเห็ค่ะค่ะ ครับ นอะ
เป็นผาแล้วตรงซอกผามันก็จะเป็นเขาเหมือนจะเป็นหินเหมือนแบบ
หินแบบลานออกมาแต่มันเป็นลานแบบ
ลานที่มันมันเขาจะเรียกอย่างว่ามันเป็นโขดหินอะออกมาแล้วมันจะโผล่ออกมาลักษณะเนี้ย นั่นแหละ ครับ
พอผ่านถ้าผ่านร่องน้ำมาพี่ว่าเดินไปน่าจะไม่ถึงครึ่งโลหรืออะไรนี่แหละ
โทษเลยวิญญาณนั่งรอแล้ว

อ่าซึ่งต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อจริงจริงนะ

สิ่งที่คุณโรสเนี่ยพูดออกมาเนี่ย
เหมือนกับที่ร่างทรงที่เธอเคยไปดูมาก่อนหน้านี้เลย

หมอปลาบอกไหมครับ มันก็มีส่วนอยู่นะ ถ้าพูดถึงว่าไม่ใช่เขาอะนะ ก็รอดูเนาะรอให้ตำรวจเขาสืบดูก่อน
นางประคองเฟื่องฟูนะคะแม่พรานเก่งเนี่ยพอได้รับข่าวจากลูกสะใภ้ที่เมื่อกี้คุณโรสบอกใช่ไหมบอกให้แม่เขาจุดธูปเลยติติบอกจุดแล้วเนี่ยแม่ลงมาจุดธูปเลยสามสิบหกดอกค่ะ
ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา ผู้ดูแลรักษาป่าแห่งนี้ช่วยเปิดป่า ให้เขาได้เข้าไปเห็นด้วยเถิด
ถ้าเขาได้พบเจอ นายเสน่ห์วันนี้ ให้จะเอาผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวงมาถวายให้เจ้าป่าเจ้าเขา
พ่อผู้ดูแลป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ให้เจอเจอในวันนี้จ้ะเขาบอกว่าให้ในเจอในวันนี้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
นายวิโรธคงประเวทชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปค้นหาที่บริเวณพื้นที่สีแดงที่เรียกกันว่าผาป่าชาก
ตรงนั้นเนี่ยลักษณะเป็นหน้าผาสูงมีต้นไม้ขึ้นรกทึบ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีโอกาสที่พรานเก่งอาจจะพลาดท่าตกลงไปก็เป็นไปได้
ส่วนนายพิทักษ์ทูลพุทธาเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเขียวเขาชมพู่ก็ขอชี้แจงกระแสข่าวที่บอกว่า
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพรานเก่ง
ก็ต้องขอออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่มีนะคะไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย
ป่าไม้อุ้มไป โอ้โหอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับไม่มีทางนะครับเพราะเราก็ด้วยส่วนตัวเราก็ไม่ได้รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วอย่างการออกตรวจลาดตระเวนเนี้ยก็ไม่เคยเจอเขาครับ มีมีจริงพี่กลิ่นธูปจริง
มีใครจุดเนาะ ไม่มีใครจุดแต่กลิ่นธูปแต่มันไม่ใช่ต้นที่ว่านี่มีกลิ่นมาธูปเพราะตรงนั้นอะ ผ่าน สามรอบแล้วผ่านสามรอบไม่เคยได้กลิ่นธูปแต่วันเนี้ยได้กลิ่นธูป มีความเป็นไปได้ไม่ไม่ไม่มีความเป็นไปได้ที่กลิ่นธูปจากที่นี่จะไปลอยไป
ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไปเพราะลมมันมาจากทิศตะวันทิศตะวันตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่ที่ทูจะมา

ยิงตรงใช่ไหมครับยิงตรงยิงตรงสองกิโลกว่าสองกิโลกว่าครับ
ได้กลิ่นทูบชัดเจนเลยใช่ไหม ชัดเจนครับได้กลิ่นทูบ สามคนที่ลงไปกับผมอะได้ได้กลิ่นได้กลิ่นทูบครับ
พ่อของพรานเก่งบอกว่าทุกวินาทีมีความหมายนะคะ
ก็ยังมีความหวังว่าจะเจอพรานเก่งในป่านี้ ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาช่วยตามหา
ถ้าหากว่าจะมีการถอนกำลังออกไปทางครอบครัวก็ยังคงออกตามหาต่อนะคะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ถอนกำลังนะคะวันนี้ก็ค้นหากันจนถึงค่ำถึงมืด